มันมีความเปลี่ยนแปลงหลายกระทรวงเนี่ยว่านิ่งแล้ว
วันนี้บอกจบแล้วอีกแล้วนะ วันนี้
พูดอย่างนี้ทุกวันตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วนะ
เอาล่ะคลังแสงจะได้เก็บอาวุธหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดมีชื่อของคุณสุธินคลางแสง
โยกกลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวง กลาโหม

คุณสุธินมีชื่อไปอีกเออ ศึกษาด้วย ไปศึกษา มันมีตั้งแต่
สาแว๊บแล้วก็มาอยู่คลังคลังเสร็จปั๊บไปอะไรวัฒนธรรมวัฒนธรรม
คือกระทรวงวัฒนธรรมนี่แหมเหมือนกับ

พี่อุตส่าห์ไม่อยากพูดนะ
เพราะตอนนี้ไปมีชื่อของคุณเสริมศักดิ์แล้ว
เมื่อวานนี้ครับถือว่าเป็นการครบกำหนดส่งรายชื่อ
คอลโลมอนิดหนึ่งใช่ไหม
เขาเรียกนิดหนึ่งนะจากหกพักการเมืองเพื่อตรวจสอบประวัตินะครับ
ตามขั้นตอนเพื่อนำทุนกล้าวทุนกระหม่อม
สำหรับรายชื่อนะครับจากเพื่อไทยก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไร
ไล่มาตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณภูมิธรรมเวชยชัย
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณชูศักดิ์สิรินินรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
คุณปานปรีพหิตธานุกรรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และนายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกรัฐมนตรี
อันนี้เป็นของไทยรัฐนะเป็นของบางอัน
ไม่มีชื่อคุณชูศักดิ์สิรินินแล้ว
เดี๋ยวลองดูว่า จริงเท็จเป็นยังไงนะครับ
แต่น่าสนใจคือนายสุธินคลังแสง
ไปมีชื่อกลับมาอีกทีอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ส่วนคนอื่นคนอื่นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรี ดี อี เอส
นายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์นะครับ
ภูมิใจไทยบอกไม่ให้แทรก
นะครับที่เพื่อไทยจะส่งไปเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ ครับ
ไปมีชื่ออยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
โอ้โหสัญญานี้เหมือนภูมิใจไทยบอก
ไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาดูมหาดไทยเดี๋ยวดูเองได้
แล้วก็เพื่อไทยยังมีนางสุดาวัน
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ก็ถือว่าแน่วางไว้หลายกระทรวงเลยนะครับ

นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในเกียงกันตินันโคต้าอีสานนะครับ
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายชายาพรมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายสุรพงศ์ปิยโชธ
ได้รางวัลจากสสกาญจนบุรียกจังหวัดมานั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
นายจักรพงศ์แสงมณีนายทะเบียนพักเพื่อไทย
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นางพวงเพชรชุนละเอียดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คุณผู้ชมครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบรัฐมนตรีว่าการ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

คุณเพิ่มภูมิเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะนะครับ
นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับ
เปลี่ยนกับนายทรงศักดิ์ทองศรีไปนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
กับนายชาดาไทเศษส่วนพลังประชารัฐและพลังประชารัฐนะครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนิ่ง
อันนี้นิ่งนิ่งมานานแล้วนะครับส่วนนะครับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันนี้ก็นิ่ง
แล้วก็ยังมีคุณไผลลิกนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วย
รวมไทยสร้างชาติแม่อันนี้เดี๋ยวมีจุดที่ชวนคุยหน่อย
รวมไทยสร้างชาตินะครับกระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ส่วนรัฐมนตรีช่วยนะครับที่น่าสนใจคือนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แต่ว่าคนนี้สิคนนี้สินะ นายกฤษดาจีนะวิจารณะเนี่ย

ก็เป็นประหลัด ประหลัดกระทรวงการคลัง

ทูลเก้าทูลกระหม่อมท่านก็ต้องลาออก
ท่านลาออกก่อนนะครับซึ่งจริงกับกันยายนนี้แล้วเดือนหน้า

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเก้าอี้ของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะฮะ
มีชื่อก่อนหน้านี้หม่อมหลวงชโยธิศกิจดากรใช่ไหม
นายสุพลจุนสัยหรือนายสุชาติชมกลิ่นหลุดโผล่หมดฮะ

นายวราวุศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
ส่วนพักประชาชาติก็แน่นเหนียว
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับกระทรวงยุติธรรมครับรัฐมนตรี ว่าการครับ ค่ะ อื
แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตพูดถึงกลาโหมไง
คือคนก็ไปจับตามองว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นชื่อของพลเอกนัทพลถูกไหม
อ่านมาสองสัปดาห์ได้ไหม ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าเอ๊ะ
พลเรือนจะมาทำหน้าที่นี้ยังไงเมื่อวานเลยถามคุณเศรษฐาเลย
ตอนที่คุณเศรษฐาเข้าพักค่ะคุณเศรษฐาก็บอกนะกระแสข่าวที่บอกว่า
คนในพักเองกลุ่มคนเสื้อแดงเองเกี่ยวกับการคัดค้านชื่อของพลเอกณัฐพลเนี่ย
ซึ่งเรื่องนี้คุณเศรษฐาบอกว่าเอาจริงนะผมไม่ทราบ
ว่าคนในพักแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงมีการคัดค้านชื่อ
แต่คือผมอยากยืนยันว่าถ้าเกิดว่าเปิดชื่ออย่างเป็นทางการ
จะไม่ผิดหวังนี่ไงทีนี้พอมาเป็นคุณสุทินน่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูหลังจากนี้แล้วคุณเศรษฐาบอกด้วยนะ
อยากให้ดูที่ผลงานต้องมีภาวะผู้นำต่อรอง

ทีนี้ถามคุณสุธินด้วยเหมือนกันเชื่อไหมพี่
คือคุณสุธินบอกว่าผมอะมารู้ว่าผมเนี่ย
มีชื่ออยู่ในโผล่คอรมอ
แล้ว ผมจะจะดูกลาโหมเนี่ยนะผมทราบจากสื่อ
พักไม่ได้แจ้งผมอย่างเป็นทางการนะ
ผมก็เลยยังไม่ชัวร์ไงไม่ได้ถามผู้ใหญ่ในพักด้วย
คือถ้าเกิดว่าจะเป็นจริงตามโผล่ที่สื่อนำเสนอ
เพราะว่าเมื่อวานชื่อของคุณสุธินคือออกมาแล้วว่า
ของคุณสุทินอันนี้น่าชัวร์แล้วแห ละมาดูกลาโหมครับ
แต่ทีนี้ตัวผมเองยังไม่ชัวร์ผม พร้อมรับหน้าที่หมดแหละ

นี่ไง แล้วแล้วมันมีประเด็นด้วยว่าเอ๊ะคุณสุทิน

พัฒนาแล้วเนี่ย พลเรือนก็

ทีนี้บ้านเราไม่คุ้นชินก็อาจจะกังวลก็ห่วง

นี่ไงก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกของไทยหลายคนที่เป็นพลเรือนก็ทำหน้าที่นี้ควบคู่ไปด้วย
คุณยิ่งลักษณ์นายสมชายวงสวัสดิ์นายชวนหลีกภัยเนี่ยนะคะ
โอ้แต่น่าดูนะว่าจะมีแรงเสียดทานหรือเปล่า
ถ้าคุณสุธินได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมจริงนะคุณผู้ชม